ต้องบอกว่าคุณพ่อคุณแม่สมัยนี้เนี่ยนะ
นอกจากจะสนับสนุนลูกเรื่องของวิชาการเรื่องของการเรียนแล้ว
เรื่องของกิจกรรมคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นส่วนสำคัญในการผลักดันนะคะคุณผู้ชม
วันนี้เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปดูลีลาการอวดสวิงตีก๊อฟของเหล่าซุปตาตัวจิ๋วกันหน่อย
เริ่มจากบ้านแรกค่ะน้องโพหรือว่าน้องหยองลูกของคุณชาคริสกับคุณแอนนี่แหละ
แต่ในสวนน้องโพตีก๊อฟเป็นเหรอ?
ก๊อฟได้นะคะบอกเลยค่ะคือไม่ได้มีดีแค่ช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายผลไม้นะเชอรี่นะ
เพราะว่าเรื่องกีฬาเนี่ยน้องโพเขาก็เก่งเหมือนกันค่ะ
ล่าสุดคุณแม่แอนพาน้องโพไปปล่อยพลังด้วยการเล่นกีฬาตีกอล์ฟค่ะ
บอกเลยนะว่าไม่น่าเชื่อว่านี่คือวงสวิงของเด็กสี่ขวบ
ก็คุณผู้ชมไปดูลีลากันก่อนดีกว่าค่ะ
เข้าหน้าคนสอนเลย
เป็นยังไงห้า สี่ สาม สอง หนึ่งป้าบขอ

เชียร์อยู่ข้างแบบนี้นี่อนาคตสงสัยคุณพ่อชาคริสกับคุณแม่แอน
ต้องรับหน้าที่หัวหน้ากองเชียร์ไปส่งน้องเชียร์

ลูกของคุณพ่อไก่กับคุณแม่ฮารุกันบ้างค่ะ
ที่อยู่ในวัยแบบกำลังโตไล่เลี่ยกันเลย
แต่ละคนก็โอ้โหบอกเลยว่าบ้านนี้เขาพลังเหลือล้น

งานนี้นะคุณพ่อกายกับคุณแม่ฮารุค่ะ
ก็เลยขอพาลูกไปปล่อยพลังด้วยการไดรฟ์ก๊อฟซะเลยละกัน
ซึ่งวงสวิงของแต่ละคนนั้นบอกเลยคุณแม่ฮารุ
เขาบรรยายเอาไว้นะคะเสร็จสับแบบนี้

คนนี้ค่ะคุณแม่ฮารุเนี่ยเขาบอกว่า
โปรบอกว่ามีแววอนาคตเนี่ยนักกีฬากบชัวร์

เพราะว่าเพราะบอกว่าคนนี้เป็นคนขี้เบื่อ
กลัวแบบเล่นแป๊บแล้วก็แบบว่าก็หายไปอะไรอย่างนี้
ส่วนลูกสาวคนกลางค่ะน้องไนร่าค่ะ

ลีลามันก็ต้องเน้นความสวยงามนิดนึง

หลังจากการเรียนตีก๊อฟก็คือไม่เน้นตีโดนค่ะ
แต่เน้นแบบยิ้มสวยๆละกัน ยิ้มตลอดเลยแล้วก็ น่ารักอะ

หนูตีไม่โดนนะคะ ปิดท้ายกันที่คนเล็กน้องเอเดนค่ะคนนี้คุณแม่ฮารุบอกว่าโปรถึงกับก่ายหน้าผาก
ไม่รู้จะเอามือหรืออะไรไก่ดี
เพราะว่าท่าที่สอนเนี่ยจำไม่เคยได้เลย
ได้มาแต่ท่าแบบในจินตนาการของตัวเอง
คุณผู้ชมค่ะเขาเรียกว่าออกแบบท่าทางด้วยตัวเอง

ตลอดเลยให้กำลังใจกัน

ลูกสาวลูกชายของคุณแม่กระแตกับคุณพ่อหลุย

เพราะว่าคุณพ่อหลุยกับแม่กระแตเนี่ย

สองเจ้าเนี่ยเขาทุ่มเทไม่เบาเหมือนกัน
ถึงขั้นที่แบบใส่ชุดนักเรียนมาลงสนามกันเลยค่ะ

จริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจังเต็มที่สุดยอด

ก็ลีลาการตีกอล์ฟของลูกแต่ละบ้านด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นการเสริมสร้างจินตนาการ
แล้วก็เสริมสร้างทักษะให้กับลูกทุกบ้านด้วยนะคะ
ใช่จริงแล้วกีฬามีหลายประเภทนะคุณผู้ชมนะ
มันมีกีฬาหลากหลาย ใช่ที่บ้านก็ตีกบเอาง่ายดีตีกอล์ฟเราก็ตีกบเอา
จริงดิฉันก็มีลูกแต่ว่าไม่น่าจะส่งไปตีกบอาจจะแบบว่าให้วิ่งกีธาหรือว่ายนงว่ายนะอะไรแบบนี้
มันมีกิจกรรมหลากหลายนะ ถูกต้อง กีฬาหลายอย่างที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะก็มี นะคะ
วิ่งอยู่บ้านเนี่ยกับรอบบ้านเนี่ยกับคุณพ่อคุณแม่ให้ความอบอุ่นด้วยให้ทักษะเขาด้วยอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะคุณผู้ชมค่ะ